ดูเรื่องฝุ่นละอองกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปดูภาพที่มีการเผยแพร่กันในโลกโซเทียล
ทำให้คนกังวลใจว่าโอ้โหกรุงเทพกลางเมืองแถวสวนลุมฝุ่นมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ

แต่พอเราไปตรวจสอบมันเป็นภาพเก่าใช่ไหมคุณภาคภูมิ
หลายปีสองปีแล้วส่องไฟขึ้นไปคือดูเผินเหมือนเป็นแมลงใช่
หรือว่าเป็นความฟุ้งของไฟแต่ไม่ใช่นะเขาบอกนี่คือฝุ่นนะ
นี่ค่ะแต่ว่ามันมีการประชุมสภากอทมเมื่อ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา
สมาชิกสภาเขาก็ตั้งกระทู้ถามเกี่ยวกับการทำงานของกรทม
ในการแก้ไขปัญหาเรื่องของการกำจัดฝุ่นละอองที่มันเกินค่ามาตรฐานในพื้นที่กรุงเทพ
เพราะว่าสัปดาห์สองสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าอากาศมันขมุกขมัวจริง

จริงก็มีคำชี้แจงจากรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายจักรพันธ์ผิวงาม
บอกว่าก็สั่งการไปแล้วนะคะให้ทุกเขตดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แต่ยอมรับว่าช่วงหลังเจ้าหน้าที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง

เนี่ยค่ะ แล้วปัจจุบันก็กำชับให้ทุกเขตปฏิบัติตามคำสั่งแล้ว
ปีห้าเจ็ด สำนักสิ่งแวดล้อมได้งบประมาณไป สามร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท

ให้ไปติดตั้งเครื่องตรวจวัดคุณภาพอากาศ
ให้ไปซื้อรถตรวจวัดคุณภาพอากาศเคลื่อนที่สี่คัน
จ้างบริษัทเอกชนมาบริหารจัดการ
แต่สิ้นสุดสัญญาว่าจ้างไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

สำนักสิ่งแวดล้อมได้รับการจัดสรรงบประมาณ ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านบาท
เป็นค่าจ้างเหมาดูแลบริหารจัดการระบบบำรุงรักษาสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศ
เนี่ยค่ะแล้วก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะหาวิธีการแก้ไขให้ต่อไปในเบื้องต้น
ตอนนี้เราก็ภาวนาให้มีฝนตกได้แค่นั้นแหละ ฝนมันไม่ตกอะ เพราะตอนนี้
ถูกค่ะเราก็เลยส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะคะว่าจริงแล้วฝุ่นละอองมันหนาแน่นขนาดไหน
ในพื้นที่ใจกลางกรุงเทพนะคะคุณพัชรพลลั่นธมเหลืองรายงานมาจากสวนลุมพินีค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนลุมพินีกรุงเทพมหานครนะครับจากที่หลายๆสื่อเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครนะครับ
หลายคนกังวลว่าฝุ่นละอองดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อร่างกายอย่างไรบ้าง
วันนี้นะครับเราทดสอบโดยการนำไฟยิงขึ้นบนฟ้าเพื่อสังเกตดูว่ามีฝุ่นละอองลอยอยู่บนอากาศมากน้อยเพียงใด
คุณผู้ชมจะได้เห็นไปนะครับนั่นคือฝุ่นละอองที่เราตั้งไฟขึ้นแล้วก็สังเกตดูว่าฝุ่นลดลงน้อยกว่าเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ
และนี่คือจุดที่ผมยืนอยู่คือสวนลุมพินีเรียกได้ว่าเป็นปอดของคนกรุงเทพมหานคร
เดี๋ยวผมจะพาไปตรวจสอบสภาพฝุ่นละอองข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษนะครับ

ของกรุงเทพมหานครมีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก สองจุด
ไมคอนที่เล็กกว่าขนาดเส้นผมเกินมาตรฐาน

วังทองหลาง ห้าสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
และเขตธนบุรี ห้าสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ
ภาพรวมถือว่าคุณภาพอากาศวันนี้
ดีกว่าเมื่อวานและเริ่มปรับตัวดีขึ้นเรื่อยนะครับ
ปัจจัยหลักที่ทำให้กรุงเทพมหานคร
เกิดมลภาวะทางอากาศจนค่าฝุ่นละอองเกินมาตรฐาน
เกิดจากการก่อสร้างควันไอเสียจากรถยนต์อุตสาหกรรม

จากความเย็นที่เข้ามาปกคลุมท้องฟ้าปิดไม่มีลมพัดผ่านนะครับ

มลภาวะทางอากาศจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติได้อย่างไร

ดังนั้นนะครับระหว่างที่รอฝนการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันฝุ่นละอองนั่นเองครับ
พัชรพลลั่นธมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสวนลุมพินีกรุงเทพมหานคร